อันนี้ก็เป็นข่าวที่ไม่แปลกแต่ก็ไม่น่ากลัว
เมื่อวานนี้ ที่เรา อ่านกันตอน เย็นใช่ไหม แต่นั่นมันเป็นเพจของใต้เตียงดาราแต่ก็มันจะเกิด ขึ้น ถูกต้อง ใช่
แต่อันนี้วันนี้ไทยรัฐนี่นะฮะ หน้าหนึ่งเลยทีเดียว นี่เห็นไหมคะ
ก็คือวุ้นเส้นนะฮะหลังจากที่มีข่าวลือนะฮะว่า มันจะเป็นการเซ็นใบหย่ากันแล้วหรืออะไรยังไง
เพราะว่ากระแสอันนี้ว่อนไปทั้งวงการมายากันเลยที เดียวนะคะว่าคู่ดาราคนดังเนี่ยได้ตัดสินใจอย่าขาด ค่ะ
จากการแต่งงานชีวิตคู่กันไปแล้วนะเรียบร้อยทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวสะพัดนะอยู่หลายเดือนเลยแหละ
ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็ได้แยกกันอยู่สักพักใหญ่แล้ว เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันทีเดียว

จาก ปัญหามือที่สามแต่ตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะอย่าขาดจากกัน
จนสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงทนไม่ไหวก็จึงตัดสินใจยุติความสัมพันธ์
แล้วก็เซ็นใบหย่าเพราะว่าระยะหลังเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ในหมู่ เพื่อนๆสนิทแล้ว หืม
อ๋อหมายถึง เขาว่าอย่างนั้น ข่าวว่าเช่นนี้
ข่าวว่าเช่นนี้นะ เอางี้เอาต่อนะพอนะข่าวนี้สะพัดออกไปก็มีหลายคนก็จับจ้อง
ไปที่พระเอกของเราก็คือชาคริตกับวุ้นเส้นนะฮะ
ซึ่งก็เคยมีข่าวทำนองว่ากำลังจะปรับความเข้าใจกันนู่นนี่นั่น
โดยพบในอินสตราแกรมของวุ้นเส้นนะฮะ
ซึ่งเขาก็โพสต์เอาไว้ว่า
นั่นก็คืออย่าไปเสียเวลากับไอ้สิ่งที่มัน เป็น ไปไม่ ได้ มัน เป็นไปไม่ได้ โอ้ ไปไม่ ได้
โดยที่โพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อสามวันก่อนนี้เองนะ

ก็คืออย่างนี้โพสต์อยู่ในภาพของเพื่อนที่กำลังเฮฮากันนะ

เกลือโพสต์
ไม่เคยมีภาพโพสต์คู่กับวุ้นเส้นมานานพอสมควรแล้วนะสัก
ก็ที่เขาไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นกันมาใช่ไหมคะสุดท้ายที่เราเห็น
นั่นจะเป็นทริปที่เขาแบบว่าเขาจะไปประสานรอยล้าว
เราก็ได้ไปติดต่อทั้งคู่นะก็ติดต่อไม่ได้

ไม่ได้แต่ก็เลยเอาอย่างนี้ด้วยกันก็ไปติดต่อคนที่ดูแล ชาคริตนะว่า ตกลงเป็นยังไง
ผู้จัดการส่วนตัวเขาคงจะพูดบอกว่าก็เดี๋ยวรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า

ใช่ก็ปล่อย ให้ เขาบอก ไม่ได้เรื่อง เลย
ไปถามคนที่ใกล้ชิดวุ้นเส้นดีกว่า

เป็นเรื่องของคนสองคนเราก็ไม่รู้อะไรมากยังไงเนี่ย
เอาให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า

เมื่อถามว่าช่วงนี้วุ้นเส้นดูโอเคไหม
คนดูแลเขาบอกว่าก็โอเคทำงานตามปกติไม่ได้มีอะไร
ดังนั้นอยากให้ติดตามตอนต่อไป ว่าจะเป็นยังไง
ต้องมีเสียงแบบมีแผ่วนิดนึงนะของคุณแม่นะ

เพราะว่าเขาก็ออกมายอมรับตรงว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน

เขาก็พยายามพยายามประคองที่จะแบบว่า

แต่ถ้ามันไม่ใช่เขาบอกเป็นเพื่อนกันมันยังจะดีสักกว่า

นี้มันอยู่กันคู่กันยากนะ

อะแล้วคุณว่าคนที่เขาดีๆที่แบบว่า ต่อหน้าดีๆ อยู่กันได้

มันก็พูดยากนะอย่างนี้อืม
ใช่ไหมล่ะมันก็มีแต่อยู่ที่ว่าใครอดทนได้มากได้สูง

เดี๋ยวนี้คนก็เลยอยู่เป็นโสดกันเยอะขึ้นถูกไหม

แองจี้เขาเป็นดอกไม้แรกแย้มมีผีเสื้อดูสิ

ว้ายคุณแม่ไม่มีค่ะไม่มีผัวแล้วเมีย
เรารู้ว่าบ้านปลายมันคือความทุกข์

บ้าเหรอฉันเคยมีประสบการณ์มาตั้งสามคน

สิไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ มีคนบอกว่าพี่เมย์มีรักครั้งใหม่แล้ว

ไม่รู้จะอธิบายว่าอะไรคือยังไม่มีจริง
มีคนเข้ามาเอางี้นะง่ายนะคนเราเนี่ยนะฉันก็ตอน
มันก็มีคนมาเกาะแกะแหละเป็นเรื่องธรรมดา
บ้าเหรอกลิ่นแบบว่า
ขนาดนั้นช่วงบลูมสิใช่ไหมล่ะเดินไปไหน
จะมีคนมาโทรขนาดแค่เดินสวนกันนะ

ศัพท์ของอีกคนที่เดินสวนมันเก่งนะ

จะบ้าเหรอ